ผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกอ่อนนะฮะ
ก็ไปขโมยของของห้างสรรพสินค้าเขา

บอกต้องหาเงินไปซื้อนมเลี้ยงลูกเนี่ยฮะ

ไปเอาบัตรประชาชนมาตรวจสอบกันหน่อยว่าเป็นใครที่ไหนยังไงระหว่างทางที่ขี่รถจักรยานยนต์จะพาไปที่บ้านเนี่ยเธอขี่รถหนีนะฮะ ขี่รถหนีแบบสุดท้ายเนี่ยรถไป
อยู่ข้างทางนะฮะไปชนอยู่ข้างทาง นี่ทำให้ลูกนี่บาดเจ็บไปด้วยนะครับ
นี่จักรยานยนต์คันที่ไปเนี่ยฮะเสียหลักตกข้างทางไปเนี่ยครับ
ดีนะไม่เป็นอะไรกันมากสามแยกบ้านสุขสบายนะครับ
ตะบนโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หญิงสาวคนที่ก่อเหตุชื่อปุ๋ยนะครับอายุสามสิบห้าปี
นี่เป็นพนักงานของห้างเขานี่ตอนที่ขี่รถไล่ตาม ค่ะ
อ่าบอกเนี่ยตอนขี่รถไล่ตามนะแล้วทางมันขลุขระมาก
แล้วขี่เร็วด้วย โอ้โหทีแรกบอกเดี๋ยวจะไปเอาบัตรที่บ้านให้ดูก็ได้
ว่ามีตัวตนเป็นใครที่ไหนยังไงสุดท้ายฮะขี่รถหนีนี่เสียหลักตกข้างทางนี่
โอ้โหดูสิ แล้วลูกตัวนิดเดียว คือพนักงานเขาก็มาช่วยเหลือนะครับ
ทุกผู้ชมครับลูกสาวสามขวบเท่านั้นนะครับพนักงานของห้างบอกว่าอย่างนี้ครับ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเข้าไปในห้างแล้วพนักงานเนี่ยเขาจับสังเกตได้ว่ามาขโมยของ
อ่าก็เข้าไปตักเตือนแล้วไปตรวจสอบย้อนหลังพบว่าเอ้า
คนนี้เนี่ยเข้ามาขโมยของหลายครั้งแล้ว แล้วทางห้างไม่เอาเรื่องสักครั้งหนึ่ง
เพราะเห็นว่าทุกทีที่มาขโมยของเนี่ย พาลูกมาด้วย นี่จะพาเด็กตัวเล็กมาด้วย
พอจับได้ก็จะบอกว่าโอ้โหลูกอ่อน ต้องเอาของไปด้วยความจำเป็นเพื่อเอาไปขาย
เพื่อจะซื้อนมให้ลูกกิน ครับ คือก็เห็นใจแหละเนาะ ก็ ก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
แต่เนี่ยครั้งนี้ก็มาอีกนี่เมื่อวานตอนเย็นล่าสุดนะฮะมาอีกนะครับ
แต่คราวนี้เขาก็ยังไม่แจ้งความนะแต่ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
จะได้รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจะได้จำกันไว้นะเผื่อมีเหตุการณ์อีกเนี่ย
ทีนี้จะตามถึงบ้านเลย นะทางปุ๋ยเนี่ยแม่ของเด็กก็บอกว่าบัตรไม่ได้เอามา
เดี๋ยวจะพาไปเอาก็แล้วกันพาไปถึงบ้านเลยบ้านอยู่ไม่ไกล
ให้พนักงานของห้างเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามมา พนักงานห้างบอกว่าระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาเนี่ยนะครับ
คือแม่ของเด็กเนี่ยขี่ไปแบบไม่มีจุดหมายนะฮะขี่รอบอำเภอบ้านดุงเลยพาเข้าป่าอ้อยพาเข้าสวนยาง
นี่เห็นไหม ขี่ไปไกลเนี่ยเป็นสิบกิโลนะครับ แล้วมีอยู่ช่วงนึงมีจังหวะหนึ่งบิดหนีฮะ
แบบไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ไปเสียหลักพุ่งลงข้างทางชนต้นไม้
เขาก็ตามมาทันก็แหมเขาก็มาช่วยเหลือไว้เนาะสงสารเด็กนะฮะตัวของปุ๋ยเนี่ย
นางสาวปุ๋ยบอกว่าไม่มีงานทำเพิ่งเลิกกับสามีมีลูกสองคนไม่รวมที่อยู่ในท้องอีกคนนึง
ตอนนี้ตั้งท้องได้เดือนเศษนะอยู่กับญาติไม่มีเงินต้องหาเงินซื้อนมให้ลูกกิน
ก็เลยไปขโมยของในห้าง ครั้งล่าสุดที่จับได้ครั้งเนี้ยคือครั้งที่สาม
เข้ามาขโมยจากเทือแล้ว สองสามเทื่อนี่แหละค่ะ อ่าเธอบอกเธอขี่รถหนีรีบบิดรถหนีเพราะ

เดี๋ยวไม่มีคนเลี้ยงลูกดูแลลูก

ยังไม่แจ้งความเขายังไม่ดำเนินคดี
เธอก็รับปากว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีก